ของกระแสคนมูเตลูบ้างตอนนี้ท้าเวสุวรรณกำลังมา
ใครก็ไปศรัทธานะคะแล้วก็ไป สักการะกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนอย่างที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีพ่อรายหนึ่ง
อบประทัดไปจุดถวายแก้บนเพราะว่าลูกจับสลากเข้าเรียนโรงเรียนได้สำเร็จ
และอย่างอันนี้ที่นครปฐมก็มีหนุ่มบวชแก้บนท้าเวสุวรรณสี่พี่น้อง
แล้วจัดแสดงเต้นคาบาเร่โชว์ให้ดูอีกนะคะเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นเลยนี่เป็นการแสดงโชว์ของคณะคาบาเร่
กลุ่มเพื่อนนางโชว์อันนี้เขาเป็นกลุ่มเพื่อนของคนที่มาบวชแก้บน
องค์ท้าวเวสวรรณสี่พี่น้องที่วัดใหม่สุประดิษฐารามอำเภอนครชัยศรีนครปฐมค่ะ
โดยการแสดงแบ่งเป็นสองชุดชุดแรกชื่อชัยนาฮาร์ท
และชุดที่สองชื่อหัวใจทศกัณฐ์ก็เปิดเพลงร้องลิปซิงค์กันไป
ประชาชนก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาดูด้วยจากนั้นนะคะ
หลังจากแสดงเสร็จก็มีเสียงปรบมือดังสนั่นเพราะว่าถูกอกถูกใจกันค่ะ
จากคณะคาบาเร่แล้วยังมีคณะสิงโตมังกรมาแสดงต่อ
จุดประทัดกันเสียงดังเลยนักเสี่ยงโชคนี่ไม่มองอะไรล่ะค่ะ
มองแต่หางเลขประทัดกันนะคะ ว่ามีเลขอะไรไหม
ก่อนหน้านี้นายสุประโชคแสงรุ่งรัฐอายุสามสิบสามปีบ้านอยู่พระรามสองกรุงเทพเนี่ย
เคยมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณสี่พี่น้องและประสบผลสำเร็จค่ะ
ทีนี้ก็เลยมาแก้บนชุดใหญ่ด้วยการบวช บวชยังไม่พอนำคณะคาบาเร่ชื่อดังจากกรุงเทพ
รวมทั้งสิงโตมังกรเนี่ยมาแสดงโชว์และถวายเงินแก้บนให้วัดอีกหนึ่งแสนบาทด้วยอะค่ะ
อะส่วนบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะคะนี่ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีชาวบ้านทยอยนำเครื่องเส้นไหว้
พร้อมประทัดไปแก้บนท้าเวสสุวรรณขนาดความสูงเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
ที่มาแก้บนก็เพราะว่าได้โชคลาภไปถูกรางวัลสมใจอะค่ะ
ร้อยโทไตรรัฐชัยสุภาพพร้อมครอบครัวก็เดินทางมาที่วัดแห่งนี้เหมือนกัน
มาแก้บนท้าเวสุวรรณโดยเล่าว่าเคยแวะมาขอพรขอให้ลูกจับสลากเข้าเรียนต่อชั้นอนุบาลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งได้
แล้วปรากฏว่าลูกจับสลากได้จริงก็เลยต้องรีบมาแก้บนในครั้งนี้กันนะคะ